ท่านผู้ชมจำพระตุ่นได้ใช่ไหมฮะ

จีวงจีวอนเปิดเห็นก้นเห็นเป้าเห็นอะไรไปหมด
ชาวบ้านบอกไม่ไหวรู้ข่าวมานานแล้วแต่ไม่เคยจับได้คาหนังคาเขา
พาเจ้าหน้าที่เนี่ยบุกมาถึงวัดอืมไปปลุกแกในเมื่อวาน
บอกทำผิดอะไร เมาเหล้ามันเดือดร้อนใคร
ไปเรียกโยมแม่มาเลยนะเรียกโยมแม่มาช่วย
มาช่วยดูพระลูกชายเลยนะ อยู่ดีๆแกลุกเดินลงมาเนี่ย
เห็นขวดเหล้าขวดอะไรนะเครื่องดื่มชูกำลังที่ดื่มผสมกันเนี่ย
สี่สิบดีกรีเนี่ย เดินไปขึ้นรถแล้วขับรถหนีไปเลย
ใช่ค่ะ ยังคุยกันอยู่ว่าเอ๊ะแล้วตกลงเขาจับไปศึกได้หรือเปล่า
จริงจะหายไปเลยไหมเนี่ยจะเจอตัวไหมเนี่ย
นี่เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวไปขึ้นรถแล้วขับรถ
ปื๊ดแล้วออกแล้วหนีไปเลยเออนี่นี่แม่
โยมแม่ก็เดินตามไปน่าเห็นใจแม่เออใช่ไหมดูสิ
เดินไปถึงรถก็ไม่รู้จะทำยังไง ไปแล้ว พระตุ่นไปแล้ว
ท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ปล่อยนะฮะ
เขาตามต่อนะครับสุดท้ายเนี่ยไปอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
กลับไปที่บ้านของตัวเองอ่านี่วันนี้เจ้าหน้าที่
ไปปลุกไปเรียกอีกค่ะออกมาก็เหมือนเดิม
คุณเขียนมาสอน บอกผิดตรงไหน ใช่โวยวายบอกตัวเองไม่ผิด
เป็นพระแล้วดื่มเหล้าผิดตรงไหนนี่ยังจะถามอีกเหรอเนี่ย
ดูนะฮะตอนที่ต้องคุมตัวกันไปเพื่อจะพาไปศึกนะครับ
คนพิษอะไร ก็ดื่มสุรานี่ไงครับ พิษอะไรพิษ
ผิดทางสงฆ์ครับทางสงฆ์ ไม่ซื้อซื้อได้ง่ายแต่แต่ซื้อผมก็ไม่ไม่ซื้อ อาจารย์จะพาไป

คุณเคยเป็นตำรวจคุณก็รู้อยู่
เสียพุทธศาสนา อ่านะอ่านะถ่ายนะครับถ่ายถ่ายนะครับ ทำอะไรครับอ่า ครับ ควบคุมตัวเฉยๆครับ
เรื่องอะไรแค่นั้นแหละ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ๊ยทำไมเอาไป อาจารย์จง ไม่เอาครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่เอาครับไม่เอา
นี่ฮะไม่ยอมไปฮะ
ต้องนิมนต์เลขาเจ้าคณะอำเภอปักทงชัย

เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจถือถือมือถืออยู่ไหม
นี่ยังไม่ผิดอีกเหรอนอนเมาอยู่หน้ากุฏิจีวอน
เปิดเห็นก้นอย่างนั้น ก็รู้ตัวแล้วก็ยอมไป อ่าเดี๋ยวดู แล้วยังไงคะรู้ตัวไหมคะ ค่ะ
มีไหมตอนที่ลากจะไปขึ้นรถ

ฮึดฮัดฮึดฮัดอยู่นะฮะ ไปนั่งคุย

นี่กว่าจะไปนะคือต้องการจะพาไปศึก
นี่ฮะคือ
พระตุ่นเนี่ยบวชมาสี่พรรษาค่ะ
ก่อนหน้านี้เป็นตำรวจตามรายงานบอกว่า

ใช่เป็นตำรวจแล้วถูกให้ออกจากราชการ
แล้วมาบวชพระบวชก็ดื่มเหล้าตลอด
เหล้าบ่อยมากแต่ไม่เคยมีหลักฐานชัดไง
แต่คราวนี้หลักฐานมันชัดชาวบ้านเลยทนไม่ไหวใช่
สุดท้ายต้องดึงต้องลากกันไปเพื่อนำขึ้นรถตำรวจ
คือพระตุ่นเนี่ยเป็นพระลูกวัดโพศี
ในพื้นที่ปักทงชัยเนี่ยท่านเป็นพระอุปชาด้วย
ก็จะพาให้ท่านเนี่ยไปศึกนะฮะเอาไปให้ท่านศึก

มีฮึดฮัดฮึดฮัดอีกรอบนึง

โยแม่ก็ยืนดูพระลูกชายอยู่ที่บ้านไม่รู้จะทำยังไง
สุดท้ายก็พาไปได้นะฮะ

ใช่จริงควรจะยอมไปง่ายนะ

จะขัดขืนเจ้าหน้าที่ทำไมไม่เข้าใจเลยอะ
สุดท้ายพาไปถึงวัดโพเมืองปัก

ไปถึงวัดโพเมืองปักท่านเจ้า
ท่านก็สอบถามนะแล้วก็พูดคุยประมาณว่า
ยังไงก็ศึกเถอะก็เหมือนเดิมฮะ
ถามพระท่านว่าหลวงพ่อผมผิดอะไร
ผิดอะไรผมผิดอะไรคือเจรจาเกลี้ยกล่อมกันอยู่นานถึงยอม
แต่เขาก็ยังไอ้นี่อีกนะเขาบอกเอาอย่างนี้
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก็ได้ถอดจีวอนเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ได้
แต่ไม่ขอกล่าวคำลาศิกขา ไม่กล่าวคำลาศึก
เหมือนกับว่าเปลี่ยนจีวรเป็นชุดคารวาสโดยไม่เต็มใจ
ในใจตัวเองเหมือนกับว่าตัวเองก็ยังไม่สิ้นความเป็นสงฆ์อะไรประมาณอย่างนั้น
ตำรวจบอกก็แล้วแต่เถอะคุณจะคิดอะไรยังไงก็แล้วแต่
เอาเป็นว่าจากนี้ไปถ้าเห็นในตุ่นมาแต่งกายเหมือนกับพระอีกเนี่ย
ตำรวจจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีแต่งกายเรียนแบบสงฆ์นะ
ใช่ อันนี้จะมีความผิดตามกฎหมายแล้ว
ทีนี้ตุ๋นกลับไปบ้านตุ๋นจะเอายังไงก็เต็มที่เลย
แต่อย่าไปทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนก็พอ

เห็นภาพแล้วสงสารแม่จริง